กับครอบครัวนะมีภรรยาลูกเนี่ยอายุไม่ถึงเดือนอะ นะ ยี่สิบวันเองนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่สี่ธันวาคมนะครับร้านบะหมี่จับกังปากซอยจรัญสนิทวงศ์หกเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพ นี่เป็นภาพในวันนี้นะครับที่ ใช่ ค่ะ
ที่บ้านที่ครอบครัวเนี่ยนิมนต์พระมาทำพิธีในที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
นายอาทิตย์นี่เป็นวิศวกรนะฮะอยู่บริษัทรับสร้างบ้านต่อเติมอาคารนะครับ
เปิดร้านขายบะหมี่ที่นี่เพื่อเป็นอาชีพเสริมได้สามเดือนนะครับ
คนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาแล้วก็ยิงใส่เลยนะฮะ
ตอนนั้นก็มีลูกชายวัยยี่สิบวันที่แม่ยายอุ้มอยู่

ตอนนั้นก็มีลูกชายไว้๒๐วันที่แม่ยายอุ้มอยู่

นี้นะคะชุดสืบสวนสอนอท่าพระได้เชิญภรรยาของผู้

ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สอบปากคำสำหรับคนที่อยู่
ในที่เกิดเหตุนะคะหลังจากนั้นก็ต้องไล่ดู

เส้นทางที่คนร้ายหลบหนีนะคะแล้วก็จะนำหลัก
ฐานต่างรวบรวมมาแล้วก็ตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดี

หน้าปากซอยห่างจากบ้านที่จุดเกิดเหตุประมาณ
ไม่กี่สิบเมตร ใช่ ดูแล้วจงใจมานะฮะ คือถ้ามันจะ
เป็นเรื่องระหว่างต่างสถาบันจริงแล้วแบบจบมา
ตั้งนานแล้วแบบนี้แล้วก็ยังมาตามกันแบบนี้โอ้โห
ต้องถือว่าโหดร้ายมาก ใช่ค่ะ